เห็นแต่งตัวสวยจัดเต็มขนาดนี้แต่เมื่อมีออเดอร์มาพี่เจี๊ยบก็พร้อมโชว์ฝีไม้ลายมือการทำก๋วยเตี๋ยวสวยๆคนเดียวเลยล่ะค่ะ
สมแล้วล่ะที่เป็นทายาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าเจ้าดังในตำนาน
ทั้งสวยเก่งเลิศแบบนี้ขอปรบมือให้รัวๆ
สงสัยเมนูหมี่มั่วของเฮียน็อตจะพร้อมทานแล้วเดี๋ยวไปหาโต๊ะนั่งชิมไปคุยไปแล้วกันค่ะ
อันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมแล้วเนอะ ทุกอย่างมาพร้อมแล้วนี่ก็คือเมนูหมี่มั่ว ค่ะไม่ต้องเลยค่ะหมี่มั่วเรา

หอมค่ะหอมกระชายนี่แหละเนอะแล้วก็มีความเผ็ดร้อนของพริกตรงนี้
เนื้อก็ยังมีความนุ่มเหมือนเดิมอืม มีเนื้อแล้ว มีหมูด้วย ใช่ มีหมู ค่ะ
หมูของเรานี่เราก็แยกกันนะคะเราแยกหม้อค่ะ แต่หมูที่นี่จะเป็นน้ำใส ครับผม
หมูก็ดีนะ น้ำซุปหอม หอมหวานใช่ อืม ลูกชิ้นก็ เด้งดึงหนึบหนับ หอม ค่ะ
อร่อยหมูหมูล้วนล้วนนะคะไม่ผสมแป้ง ถูกต้อง ใส่พริกไทยด้วย
ความหอมตรงนี้นะครับใช่ เลยค่ะส่วนตัวลูกชิ้นเนื้อนะคะที่ร้านเนี่ย
เป็นญาติทำนะคะ อืม สูตรของที่บ้าน
สมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปั้นทุกเช้าเลยที่จะเห็น
ทำทุกวันแต่พอหลังมันมากจำนวนมาก
ต้องใช้เครื่องพอใช้เครื่องก็เลยให้ญาติมาทำ

บางทีก็เขาก็ไปส่งให้กับเจ้าอื่นได้ด้วย
พูดถึงร้านรสดีเด็ดดีกว่าสาขานี้ห้าสิบปีแล้ว
มีการพัฒนาต่อเนื่องอย่างไรให้ทันยุคสมัยของ แน่นอน
แน่นอนเลยค่ะ ความที่เราต้องเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนโฉมนะคะ
เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ถึงสิ้นปี

มีค่ะยังไงเราก็ยังมีอยู่เพราะว่าเรามีเปิดเพิ่มอีกที่หนึ่งตอนนี้
อ่ามีอีกสาขาหนึ่งซึ่งใหม่กว่า
เก๋กว่าใช้ไรกว่าราคาเหมือนเดิม

ไม่ค่ะ เราเป็นการตอบแทนลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจเรามาตลอดไงคะ

จนไม่เหลือภาพลักษณ์ร้านก๋วยเตี๋ยวแบบเดิมเลยละเนี่ย
เอาละครับตอนนี้นะครับมาอยู่ที่รสดีเด็ดสาขาใหม่ล่าสุดเลย

และสิ่งสำคัญคือสีเนี่ยมันเป็นสีของพลัง

วงจุ้ยก็มาสีแดงก็มาจากความเป็นสดดิบของวัตถุดิบที่เราใช้สีแดง

เมนูที่ขายร้านนี้เหมือนกับร้านเก่าไหม
เหมือนทุกเมนูค่ะแต่เรามีเพิ่มอย่างที่เรียนว่า
เราจะมีก๋วยเตี๋ยวหมูเพิ่มหมูเป็นน้ำข้นรสชาติแบบเดียวกับรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ

ค่ะส่วนน้ำของน้ำใสที่อยู่ที่ร้านนู้นเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู

ก็คือเป็นเมนูเดียวกันเพราะเราใช้ครัวกลาง

ใช่ถ้าเป็นภายใต้แบรนด์ของเจี๊ยบรสดีเด็ดนะคะ

เจี๊ยบรสดีเด็ดนี่เรียกได้ว่าฉีกหน้าตาเดิมของรสดีเด็ด

ในการคิดก็ผู้ที่เปลี่ยนจริง ๆ ให้เจี๊ยบเลยเนี่ยคือพี่ขาบสุทธิพงศ์สุริยะ อ่า
ฟู้ดสไตลิสต์ชื่อดังของประเทศไทย.
เราก็ไปเป็นนักเรียนขั้นท่านก่อนเรียนไปเรียนมาเรียนมาคุยเลย
พี่ขาบหนูจะทำแบรนด์นะ จังหวะวิกฤตเป็นโอกาส

ก็เราก็เลยเตรียมความพร้อมเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นแบบบรรยากาศใหม่

ให้เด็กวัยรุ่นได้เข้ามา เสพบรรยากาศอาหารอร่อยราคามิตรภาพเหมือนเดิม
โต๊ะเก้าอี้ดีไซน์ทุกอย่างออกแบบใหม่หมดเลย

เวลาทานต้องมีช้อนส้มตะเกียบช้อนส้มลูกค้าก็เอ๊ะอยู่ตรงไหน

อยู่ตรงนี้เลยสามารถหยิบได้เองเลย
ความเปลี่ยนแปลงของมันตลอดห้าสิบปีที่เราเห็นมันมีอะไรบ้างครับ
เปลี่ยนมากขึ้นตึกเพิ่มขึ้น ความทันสมัยการดีไซน์ของแต่ละแบรนด์นะคะ อืมอืมอืม
ก็ใหม่ขึ้นเราก็เลยต้องพร้อมเปลี่ยนตัวเองเพื่อไปเจนต่อไป
ใครที่อยากมาลิ้มลองความอร่อยของรสดีเด็ด

ส่วนวันนี้ถ้าใครอยากตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องที่ร้านเจี๊ยบรสดีเด็ด
ก็รับฟรีน้ำแดงหนึ่งแก้วต่อหนึ่งโต๊ะกันไปเลย
แต่อย่าลืมนะคะต้องบอกว่ามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องด้วยล่ะ
ย้ำอีกครั้งว่าเฉพาะวันนี้เท่านั้น
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีเมนูก๋วยเตี๋ยวให้เลือกชนิดที่เรียกว่าละลานตา
ถ้าอยากรู้จะดับเบิลความเผ็ดร้อนขนาดไหนไปค่ะ ไปต่อกันที่ร้านต่อไปค่ะซิดค่ะ
คงหนีไม่พ้นร้านนี้เลยครับพี่รัญญาครับ

ค่ะ เปิดประมาณสัก ยี่สิบหก มิถุนาสองห้าสี่สองค่ะ ห้าสี่สองก็สิบแปด

ที่มาของชื่อปีรัญญามันมาจากอะไรครับ
ทางบ้านแฟนเนี่ยเป็นโรงงานลูกชิ้นปลาใช่ไหมคะ
แล้วเสร็จแล้วด้วยความที่ว่าคือเบื่องานประจำแล้วอยากจะมีอะไรทำเอง
แล้วคิดว่าอยากจะลองมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยๆแล้วก็ให้ลูกค้าได้ลองทานของ

แล้วที่จะเอาชื่ออะไรดีล่ะ ปลาอุ้ยมันก็ปลาอะไรดี
แล้วมีพอดีวันหนึ่งพาลูกสาวไปดูทาซานลูกสาวพูดปิรันย่า
เราก็เลยได้ไอเดียปิรัญญามันดุดีฮะแล้วมันเข้มข้น

น่าจะเหมาะกับก๋วยเตี๋ยวของร้านเราเพราะว่ารสชาติเข้มข้น
ใช่แล้วจัดจ้านค่ะแล้วพอปิรันย่ามาเปิดนี่แบบเด็กเด็กหรือคนนักเรียน
คนทำงานย่านนี้ก็แบบใช้ปลาเป็นอารยธรรมเหรอ
ก็เลยกลายเป็นแบบคนตามมาทานกัน
แล้วสงสัย ใช่ใช่ นึกว่าลูกชิ้นปลาทำจากปลาปิรันย่า

แหมเล่นเอาใจหายใจคว่ำกันไปเลย แต่ก็นะคะบอกได้เลยว่าความแนวของชื่อเนี่ย
และคิวหน้าร้านเอาเป็นว่าที่ร้านนี้ต้องมีของเด็ดแน่
แต่จะเป็นอะไรนั้นบุกไปหน้าเตากันเลยดีกว่าค่ะ
บุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดู สูตรเด็ดของร้านก็คือลูกชิ้นก่อนดีกว่า
เพราะเป็นโรงงานลูกชิ้นเลยมีลูกชิ้นอะไรบ้างครับเนี่ย มีนะคะมีเกี้ยวปลานะคะ
อันนี้เกี้ยวปลา ค่ะแล้วก็มีภาษาจีนคือหือกล้วยอะค่ะ หือกล้วย
เรียกง่ายก็คือปลาเส้นค่ะลูกชิ้นกลมค่ะลูกชิ้นก็คือกล้วยเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นอย่างขาว ใช่ค่ะข้างในก็จะมีพวกแครอทมีผัก แต่มันไม่ได้ทอด
มีอะไรเครื่องหลายหลายอย่างแล้วก็มีลูกชิ้นกุ้งทอดอันนี้ กุ้งทอดค่ะอ่าแล้วอันนี้ อันนี้
เต้าหู้ปลาที่หาเครื่องเราก็จะใส่ลงไปหลากหลาย
แต่ละเมนูนี่ต่างกันค่ะ ใช่ อันนี้คือทำที่โรงงานเราหมดเลย
เห็นบอกว่าเส้นที่นี่มีเส้นมากมายหลากหลายเลย ครับผม ค่ะประมาณสิบกว่าชนิดค่ะ
มีเส้นอะไรบ้างครับ เส้นปลานะคะเส้นปลานี่ก็ปลาก็ทำเองใช่ค่ะ
แล้วก็มีวุ้นเส้นเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่เหลืองบะหมี่หยก
บะหมี่เป๊ะ แล้วก็มีเส้นอุด้งด้วยค่ะ โอ้โหหลากหลายจริงจริงรวมถึงบะหมี่
ซึ่งแบบเราดูแล้วว่าเด็กย่านสยามนี่บางทีเขาอยากทานอะไรที่มันมันมันเป็นการผสม ครับผม
เราก็หาอุด้งมาผสมเป็นอุด้งน้ำข้นอะไรอย่างนี้ค่ะให้เกิดความหลากหลาย
มีมีนี่ด้วย ก็มีด้วย เกียมอีค่ะลืมพูดเกียมอีค่ะอันนี้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เวลาเขามาทำฟันเนี้ยค่ะผู้สูงอายุเขาก็จะชอบ มันหาทานยากเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะนี่ตัวหลักที่เวลาเราใส่เย็นตะโฟหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำ ค่ะ น้ำซุปล่ะครับ อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแบบเคี่ยวกระดูกเยอะมาก ใช่แต่ก่อนที่เราจะลงนี่เราจะต้องแช่ในน้ำธรรมดาก่อน ใส่กระดูกหมูสักกี่กิโลครับผม
ให้ความหวานของกระดูกออกมาแล้วเราค่อยลงไปเคี่ยวแล้วเคี่ยวก็มีระยะเวลาที่นานพอสมควร
แล้วก็จะมีพวกสมุนไพรมีผักต่างๆ เยอะทีเดียวของเรา ก็ยังจะมีพวกเอ่อตัวฟักแครอท มีทั้งมีแอปเปิลด้วยนะ อืม
มีแอปเปิ้ลด้วยเหรอเราใส่แอปเปิ้ลเพราะอะไร เหมือนมีเป็นผลไม้แล้วก็รู้สึกมีธรรมชาติอะไรให้เด็กๆเนี่ยค่ะ
อยากให้มันหวานหอมใช่ของผลไม้ตัวนี้ก็คือแทนน้ำตาลไป แล้วก็ นะครับผมใช้เวลา ใช่แล้วก็มีเครื่องเทศ ซึ่งเราจะห่ออะไรลงไปค่ะ
เคี่ยวใช้เวลานานนานเลยนะคะ ประมาณกี่ชั่วโมงครับ ก็ตั้งแต่เด็กมานี่เก้าโมง
ก็ต้องสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงนะคะ แต่กระดูกอะไรก็ต้องแช่ไว้ก่อนนะคะ เกือบสาม
โอเคกว่าจะได้น้ำซุปที่หวานกลมกล่อมแบบนี้นะครับ
โอ้โหเรียกว่าเด็กเส้นไม่ควรพลาดเพราะร้านนี้เขาจัดหนักจัดเต็มมีเส้นให้เลือกกว่าสิบเอ็ดเส้น
แถมใครที่ชอบลูกชิ้นปลาบอกเลยว่าฟินแน่ๆ เพราะที่นี่ก็ขนกองทัพลูกชิ้นปลามาแน่นตู้เลยค่ะคุณ
ก็แม้เขาเด็ดเรื่องลูกชิ้นปลานี่น่ะว่าแต่ล้วงความลับหน้าเตากันไปขนาดนี้
ถ้าจะไม่ชิมรสชาติก็กระไรอยู่ แต่ยังนะคะยังไม่ใช่ช่วงนี้ค่ะ
ไว้กลับมาเจอกันช่วงหน้าตอนนี้ไปพักหายใจหายคอกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนอะ